ไปต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
เธอกำลังตกหลุมรักสำหรับสาวทัพทิมไอยริน

นี่แหละนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่างทัพทิมอัญญารินค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่หลงรักในกีฬาไอซ์สเก็ตเป็นอย่างมากเลย
ก่อนหน้านี้นะคะตัวเธอเองก็มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันเวทีระดับโลก
แล้วก็คว้ารางวัลมาครองได้สมใจเลยคุณ
ซึ่งถึงตอนนี้แม้จะออกตัวว่าตอนนี้ทัพทิมยุ่งค่ะ
เวลาไม่ค่อยมีเธอทำเป็นพิธีกรรายการเพลงด้วยไง
แล้วก็ละครอีกก็เลยยุ่งนะคะ

ทัพทิมก็เลยขอจัดของขวัญให้ตัวเองดีกว่าคุณ

โอ้ยนี่ฉันก็ซื้อหลายอย่างน้ำหงน้ำหอมกระโปรงกระเป๋า

อุปกรณ์การเล่นกีฬานี่แหละ

บอกผ่านสื่อเลยบอกว่าจะหาเวลากลับมาฝึกซ้อมให้จริงจัง
เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งค่ะ

ก็เป็นอีกหนึ่งในความฝันแล้วก็ความตั้งใจของตัวเธอเองค่ะ
ที่จะไม่มีทางทิ้งไปง่ายอย่างแน่นอน
ให้ตัวเองเนี่ยตั้งใจเป็นอุปกรณ์ไอสเก็ตเลยค่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่เราแบบโอเคถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองนะ
ว่าจะถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็จะไปโรงเรียนต่อ
เพราะเราตั้งใจจะสอบเลื่อนขั้นสิ้นปีนี้อีกขั้นหนึ่ง
ที่ทีมตั้งใจจะสอบคือเป็นของฟรีสไตล์นะคะ

เพราะว่าไม่อยากจะเร่ง
เพราะว่าต้องเอาความพร้อมของร่างกายด้วยค่ะ

ถ้าว่างปุ๊บเราถึงเอาเวลาจากตรงนั้นนะคะไปฝึกฝนมากกว่า

เดี๋ยวต้องลองดูว่าเราจะเคลียร์คิวเรื่องงาน
ตรงกับช่วงเวลาแข่งของเวทีไหนพอดี

ต้องขออภัยคุณผู้ชมคือขำค้างอยู่
ใช่เมื่อสักครู่นี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างการอ่านข่าว
เป็นไงเขาเรียกว่าปกติมีแต่หล่อลื่น

ลื่นไปนิดนึงแต่คุณผู้ชมไม่เห็นดีแล้ว

เป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่มีความสามารถหลากหลายนะคุณเนาะพิธีกรก็เป็นนะ
แสดงก็เป็นนักกีฬาก็ยังเป็นอีก ใช่ค่ะสุดยอดมากเลย